เหตุการณ์สำคัญกับโจรที่ขโมยทองที่ลบบุรีอันนี้เราก็ยังต้องติดตามกันต่อนะ
ต้องผ่านมาอาทิตย์หนึ่งพอดีเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่ยังไม่มีความคืบหน้า
ก็ยังเป็นข้อมูลที่เราตามติดกันอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เชื่อว่าคนร้าย
น่าจะออกจากพื้นที่ละน่าจะเป็นแนวชายแดนละก็สั่งเอ็กซาเรย์พื้นที่นะคะ
แต่ว่าความคืบหน้าทั้งหมดทั้งมวลเราก็รอคนนี้แหละที่จะแถลงนะคะก็คือ
พลตำรวจตรีนัทพลสุกรสอนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลบบุรีนะคะ
ท่านบอกว่าข้อมูลของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นชัดเจนแล้วแล้วก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนัก
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าตำรวจพร้อมจะปรับแผนการทำงานตลอดถ้าหากพบเบาะแสเชื่อมโยงคดี
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีเสียงดังเกิดขึ้นคล้ายเสียงปืน
ในพื้นที่ตำบลกกโกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วนะคะว่า
ไม่ใช่เสียงปืนค่ะแต่อาจจะเป็นเสียงท่อดังอะค่ะ
จนชาวบ้านเข้าใจผิด ส่วนเรื่องของปืนสิบสามกระบอกที่ตรวจยึดมานั้นนะคะ ครับ
เป็นการหาพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้คลายข้อสงสัย
ก็ทำกันไปตามกระบวนการแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ตำรวจต้องตรวจสอบควบคู่กันไป
ส่วนทางด้านนายสมนึกพวงผู้อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เป็นหนึ่งในสิบสามคนที่ถูกออกหมายค้นเพราะว่าอะไร
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีชื่อครอบครองอาวุธปืน
ที่มีการลงทะเบียนเอาไว้กับทางอำเภอนะคะ ครับ
นายสมนึกบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอาชีพของเขาคือทำไร่
ส่วนปืนนี้ซื้อเก็บเอาไว้เมื่อห้าปีก่อนโดยประมาณนี้นะคะ
ก่อนซื้อเนี่ยก็เอาหนังสือปืนมาเลือกมาดูพบว่าดูแล้วเนี่ยชอบปืนกระบอกนี้
ก็เลยไปหาซื้อที่วังบุรพาราคาเก้าหมื่นแปดพันบาทนะคะ
พอซื้อมาแล้วก็อ้าวเก็บไว้บ้านแล้วก็เอาออกมาซ้อมยิงบ้างเรื่อยนะคะ
แต่ว่ามีการขออนุญาตกับทางอำเภออย่างถูกต้องค่ะพอตำรวจมานะคะ
มาหาที่บ้านก็นำหมายค้นมาแสดงแล้วก็ขอดูปืนเอามาให้ดูค่ะ
แล้วก็แสดงใบอนุญาตอย่างถูกต้องตำรวจว่าไม่หยุดแค่นั้นนะ
ก็ยังขอค้นของอื่นอื่นในบ้านด้วยแล้วก็สอบปากคำนายสมนึกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
เอ๊ก่อนหน้านี้เนี่ยมีใครมายืมปืนกระบอกนี้ไปใช้หรือเปล่า
ครับนายสมนึกบอกว่าไม่มีอะยืนยันว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนใช้เอง
แล้วล่าสุดก็คือใช้ตอนปีใหม่เอาไปยิงปี๊บอะ
ไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ไม่มีใครมาหยิบมายืมอะไรต่อจากนั้นอีกนะคะ
แล้วก็มีการเอาปืนนั้นไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยค่ะส่วนเรื่องของการ
ตระเวนตรวจค้นผู้ต้องหานี้นะคะพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง
ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสั่งการให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
มีการตรวจคนในจังหวัดที่มีด่านติดกับชายแดนเพื่อนบ้าน
แบบตรวจให้เข้มข้นเลยในทุกพื้นที่โดยเฉพาะตมสะแก้ว
ตมตราด ตมกาญจนบุรี รวมถึงตรวจคนเข้าเมืองที่จะมีการเข้าออกทั้งทางน้ำทางอากาศ
แต่แบบนี้มันก็ขยายพื้นที่ในการค้นหาออกไปไง ถ้าเป็นไป ตามที่ผบ. ถูก ต้อง

ภาวนาก็ให้เจอตัวไวนะ ค่ะ